ที่สุรินทร์เนี่ย มีคนเชิญเชิญ ร่างทรงมา ให้มาประทับร่างซะหน่อยจะช่วยเจ้าของบ้านเขาบอกว่า นอนไม่หลับนอนไม่หลับหลายวันแล้วจะเป็นอย่างไรติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ ค่ะ

ที่ต้องประชุม
เนี่ย อันจุ้ยเราอัน
ผู้ชายเสื้อขาวโพกผ้าแดงคนนี้เขาชื่ออาจารย์บี
ครับ จันบีเนี่ยเขาได้รับเชิญมาจากกลุ่มชาวบ้าน

จัดขึ้นในบ้านที่หมู่ห้าตะบนสำโรงจังหวัดสุรินครับเมื่อวานนี้
เพราะอะไรเพราะเจ้าของบ้านวัยสี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
เขาป่วยประหลาดครับ
นอนไม่หลับนอนไม่หลับมาสี่วันติดแล้วคุณผู้ชมฮะ
แล้วร่างทรงหมอธรรมอาจารย์บีเนี่ยก็ทำพิธีเข้าทรงประทับร่าง
สักพักหนึ่งพ่นภาษาเขมรเลย
พูดเขมรเลยจับใจความได้ว่า
สารปู่ย่าตายายที่อยู่ใกล้หนองน้ำมันพังลงมา
ทำให้ผีวิญญาณเจ้าที่เนี่ยไม่มีที่อยู่ต้องเร่ร่อนไปเรื่อย
จนกระทั่งมาเจอกับเจ้าของบ้านหลังนี้แหละ
ผีเจ้าที่จึงทำให้เจ้าของบ้านนอนไม่หลับ
แล้วก็แนะให้สร้างบ้านหลังใหม่เดี๋ยวเถอะ
อาการป่วยนั้นจะหายไปครับเป็นความเชื่อนะ
ครับแต่ชาวบ้านก็ยังถือโอกาสนี้ครับแม่

จะนำไปเสี่ยงโชคต่อไปครับนี่จันบีรำโชว์ด้วย

เอาไปต่อกันที่อุทัยธานีคนที่เขาโชคดีได้โชคใหญ่ก็ต้องมาแก้บน
แก้บนให้กับท้าเวสวันกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
จ้างลิเกเต็มคณะมาเลย
นี่ครับลองดูภาพลิเกสักหน่อย
เป็นบรรยากาศที่วัดอำภาวันครับหรือว่าวัดปากกล้วย
ที่ตะบนทุ่งพงศ์อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี

เขาจ้างลิเกคณะใหญ่มาเลยนะ
มาแสดงแก้บนให้กับท้าเวสวรรณกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ก็คือพี่สบายเงินกับพี่จำปาในวัดแห่งนี้
หลังจากมีคนโชคดีได้ลาบก้อนโตครับ
เขาบอกถูกลอตเตอรี่เยอะมากเลยไม่ประสงค์จะออกนาม
กลัวปุ้ยกระดอมจะไปนับญาติกับเขา

ท้าเวสุวรรณกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ที่ว่าชื่อพี่สบายเงินกับพี่จำปาที่วัดนี้เนี่ย
เป็นเรื่องที่ลือกันมาถึงความศรัทธา
ทั้งในและนอกจังหวัดอุทัยธานีครับ

จึงมีชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
นะครับมาวัดนี้เป็นจำนวนมากเลย
เอาน้ำแดงมาถวายจุดทูบบูชาแล้วก็จุดทูปเสียงโชค
ขอพรตามความเชื่อแต่ละคนก็ได้เลขไปสินะฮะ
เลขทูบที่จุดเสี่ยงทายเนี่ยได้กันเลขกันไปต่างนานา
แล้วแต่คนไหนจุดได้เลขอะไรไป
บนเอาไว้ถ้าได้โชคได้ลาบล่ะรางวัลใหญ่จะกลับมาแก้บนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ครับ
ต่อเนื่องเลยค่ะพาไปดูตัวเงินตัวทอง

อยู่ตรงไหนอะ โน ห้องเครื่องเลยเฮ้ยไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง นั่นนะคะไป ใต้รถเหรอหรืออะไรเนี่ย เครื่องยนต์แทรกอยู่ยังไงอะน่ะ
แทรกอยู่โอ้ โห โอ้โห โอ้โห หรือมันออกไม่ได้หรือเปล่า งานนี้มีรื้อรื้อไหม รื้อ ตัวเงินตัวทอง
มีกี่ขา ขาเดียว ขาเข้า ขาออกไม่มี สี่ ทำไมอะ เอ้ยพามอ่าต่อ ครับ ต่อนะคะ เอาเอาเอาทะเบียนรถไปก่อนไหมหรือว่าเอาไว้ตอน เราจะไม่ห่วงตัวเงินตัวทองเลยจะเอาทะเบียนเลยเหรอ เออ
นี่ค่ะไปมุดใต้ท้องรถแล้วก็จับหางมันอีกคนเองค่ะไปด้านบนห้องเครื่องพยายามไปดึงมันออกมาใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะคะ
แต่ว่าถ้าฝั่งหนึ่งดึงจากข้างล่างอีกฝั่งดึงจากข้างบนมันจะยื้อกันนะ
ไม่ได้ต้องต้องทางเดียวต้องสามัคคีกันค่ะแล้วสุดท้ายออกมาเห็นเนี่ยค่ะเห็นไหมต้องปิดปากมันก่อน
เหมือนปิดปากดอม นี่คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเอาออกมาได้แบบนี้ค่ะ
เราไปคุยกับเจ้าของรถนะคะชื่อว่าคุณชัชชานนท์อ่อนก้อน
เขาบอกว่าขับรถมาที่ตลาดเนี่ยเอารถมาจอดตรงนี้มากับคุณแม่
คือมีคนเห็นตัวเงินตัวทองอยู่ใต้ท้องรถนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปตามเขา
เขาก็มาก้มดูเอ๊ะตกใจเฮ้ยมันอยู่ใต้ท้องรถจริงแล้วสักพักหนึ่ง
มันมันคลานเข้าไปในห้องเครื่องอะค่ะ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับ
พอจับได้คิดว่ามันน่าจะติดมาจากบ้าน น่าจะติดมาจากบ้าน
อยู่ห่างจากตรงนี้ไปสักประมาณสิบสี่กิโลเมตร
คุณชัชชานนท์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขทะเบียนรถเนี่ยนะคะนี่
ไปเสี่ยงโชคบงสี่เก้าห้าเก้าหมวดจังหวัดชัยนาธเอาจังหวัดชัยนาธไปด้วย
เพราะว่ามีปรายศนีย์มีเลขปรายศนีย์นะชัยนะ
ไม่ถ้าติดมาจากบ้านบ้านเลขที่ต้องบ้านเลขที่นะ
ถ้าบ้านเลขที่พี่ไปถามแหล่งข่าวเองเลย เนี่ยถ้าติดมาจากบ้านมันต้องมีเลขที่บ้านด้วย
ตายแล้วเป็นความผิดรสลินอีกเนี่ย อันนี้อยู่ใต้ท้องรถเลยเนาะ
ไปเห็นผมอยู่ใต้ท้องรถนั้นผมเติมลมยางอยู่นะอย่าตกใจนะ
เออไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะ ปกติเวลาเราเราดูจากเครื่องปรับอากาศ
คุณผู้ชมฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
แอร์เนี่ยอยู่ในแอร์

ปกติงูมันจะอยู่ถ้าไม่ในพงหญ้าก็หัวพี่เบิร์ต
อันนี้ อันนี้อยู่ในแอร์
มันไปยังไงก่อน แอร์มันอยู่บนผนังมันไปยังไงก่อน เออ
คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกเขาก็ระหว่างทำผมให้ลูกค้าอยู่นะ
คราบงูครับคราบงูปลิวมาแสดงว่ามันลอกคราบในแอร์สิ
มันต้องอยู่นานแล้วสิอยู่นานแล้วครับ

งูเขียวโผล่หัวออกมาก็เลยแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยครับ

สุดท้ายนี่คราบงูอันนี้เลยพี่เบิร์ต

นี่แหละที่มันปลิวหล่นลงมาจากแอร์ครับ
ก็ไล่เจ้างูอยู่พักใหญ่สุดท้ายมันเลื้อยหนีขึ้นไปตามผนัง
แล้วก็ตกลงมาที่พื้นครับแล้วก็เลื้อยออกไปจากร้านอย่างรวดเร็ว
เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคก็คือ
ว่าเลขที่ยี่สิบสองหมู่แปดครับอ่าไม่รู้จะให้โชคหรือเปล่านะ
ช่วงนี้เซียนตัวเลขเขาเริ่มมาเปิดเผยแนวทางของเขาแล้ว
ไปดูพ่อน้ำสองก่อนเลยมนต์สิทธิ์คำซ่อโอ้โห

นี่แหละครับโชว์ลอตเตอรี่เป็นปึกเลยคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วเจ้าตัวก็ไปยืนถ่ายป้ายทะเบียนรถตุ๊ก

มันมีความหมายยังไง
ก็คือเมื่อวานเนี่ยพี่เขาเรียกสามล้อ

งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ

เขาบอกเขาชอบ แปด สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด และ หก สี่
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณอย่าซื้อเยอะนะครับ
นอกจากนี้พี่มนต์สิทธิ์ยังโพสต์คลิปตอนไปร้องเพลง

มีคนดูนะครับร้องจนหลับเลยอะ ร้องยังไงจนหมาหลับนะใช้แฟนถามมาว่าเอ๊ะร้องยังไงให้ ร้องยังไงจนหมาหลับนะใช้หมาหน่อยนะ

แต่ที่ แน่ ต้องมีอะไรเจ๊ สำหรับ จะวิ่ง เจ็ดสิบ

แล้วก็ ถ้าออกมาก็แค่แบบ เสียความรู้สึก
หลายสำนักจะวิ่งเจ็ด เจ็ดสี่สวย
พี่ปุ้ยบอกเองใช่ไหมเจนุ๊กนี่แม่นใช้ได้
ใช่เข้าบ่อยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย
กองสลากจะสัญจรไปออกสลากที่นครนายก
จังหวัดนครนายกอยากให้คนในพื้นที่ได้เห็นกระบวนการการออก

ปรากฏว่าเลขที่เกี่ยวกับตัวผู้ว่าเนี่ย
เกลี้ยงแผงเลยนะคะเกลี้ยงหมดเลยค่ะ

สำหรับชาวนครนายกที่หาซื้อกันนะคะ
คือจากการสอบถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสลากเนี่ย
บอกว่าเลขเด็ดที่เกี่ยวกับตัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
ก็คือคุณอำพลอัคภากรกุลเนี่ยนะคะ

นี่ค่ะเลขอะไรบ้างล่ะที่ได้รับความสนใจนะคะ

รถประจำตำแหน่งของท่าน สองคัน
คันแรกโฟห้าเห็นไหม ฮะ

แล้วก็เลขที่เกี่ยวกับจังหวัดนครนายก
ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะคะ

ก็เอาก็เอานะคะนครนายกเนี่ย
เขาแบ่งเขตการปกครองเป็นสี่อำเภอ

เมือง ห้า เทศบาลตำบล

ไม่ไล่ซื้อกันตายเลยเหรอ

แสดงว่าท่านผู้ว่านี่ต้องเป็นที่รักของคนในพื้นที่